คุณผู้ชมใครทะเลาะกับเมียทะเลาะกับภรรยาดูข่าวนี้ไว้แล้วอย่าเอาเป็นอย่างนะคะ
ผู้ชายคนนี้ติดเหล้าเมายาภรรยาบอกอยู่ไม่ไหวแล้วเลิก
กันไปได้สี่เดือนค่ะฝ่ายชายมาง้อขอคืนดีถึงบ้าน
ฝ่ายหญิงไม่เปิดประตูบ้านต้อนรับเพราะบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่เอาจริง
วาดโวยวายปีนเข้ามาในบ้านทะเลาะมีปากเสียงกันรุนแรง
แม่ของฝ่ายหญิงก็คือแม่ยายเนาะ เห็นสถานการณ์แล้วรู้สึกว่าอันตรายเลยลงมาห้าม อืม
ผู้ชายคนนี้คว้ามีดแล้วแทงแม่ยายได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
สุดท้ายเรื่องนี้จบลงที่ลูกชายแท้ต้องก้มกราบเท้าบอกพ่อกลับไปเถอะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแต่ไม่รอดนะคะตำรวจจับตัวได้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ เสียใจกับสิ่งที่ทำไหมคะพี่ มากครับมากมาก
ชุติพลขวาขุนทศนั่งร่ำไห้กลางโรงพัก
หลังถูกจับกลุ่มคดีใช้มีดจ้วงแทงอดีตแม่ยายได้ระบาดเจ็บสาหัส
สางปมแค้นที่ตามง้อขอคืนดีภรรยาแต่ไม่สำเร็จ
รับแจ้งเหตุหญิงถูกแทงในพื้นที่ตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
อดีตแม่ยายของนายชุติพลถูกแทงชายโครงด้านขวาก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล

ชุติพลหรือเอเป็นอดีตสามีของตนเอง
ที่เลิกรากันไปเมื่อสี่เดือนก่อน
เพราะติดเหล้าเมายาอลวาดทำร้ายคนในครอบครัว

นายเอโพสต์เฟซบุ๊กเชิงข่มขู่ว่า
อย่าท้าทายแต่ไม่รู้หมายถึงใคร
เย็นวันเกิดเหตุอดีตสามีขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้าน
เพื่อขอคืนดีแต่โวยวายอยู่หน้าบ้าน
จึงปิดประตูรั้วแต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่ละความพยายาม
รั้วเข้ามาในบ้านจากนั้นพุ่งตรงมาหาตนเอง

นางสมหมายผู้เป็นแม่เห็นท่าไม่ดีเข้ามาห้ามปราม
แต่นายชุติพลอดีตสามีไม่ยอมฟัง
ชักอาวุธมีดที่พกติดตัวมาด้วยจ้วงแทงเข้าไปที่ชายโครงด้าน
ขวาของผู้เป็นแม่แม้ว่าจะเอาตัวเข้าไปยืนกันไว้

แต่อดีตสามีกลับหันมีดจะมาแทงตนเอง
กับลูกชายคนโตวัย สิบแปด ปี
กราบเท้าผู้เป็นพ่อเพื่อร้องขอชีวิต
จนพ่อมีท่าทีอ่อนลงและขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คือว่าเขามาแบบมาพูดจาไม่ดีไม่ดีกับเราแล้วทีนี้แม่เราทนไม่ได้ค่ะทนไม่ไหวก็เลย ก็เลยพูดก็จำไม่ได้คำพูดแม่ อ่า เขาพูดว่าไงบ้างพี่ อ่า แล้วบอกมึงเก่งมาจากไหน เฮ้ยมึงเก่งมาจากไหนมันก็เดินเข้ามาแล้วก็แทงแม่เลยค่ะ อ่าแล้วก่อนก่อน

อันนี้คือเขาพยายามจะมาคืนดีเหรอพี่ ก็พยายามจะมาคืนดีแต่ว่า

สวนสพนางรองควบคุมตัวนายชุติพลได้

ขณะนั่งดื่มเหล้ารอออกเดินทางไปหาพี่สาว
หลังถูกจับกลุ่มมือมีดที่เริ่มรู้สึกผิด

พร้อมกับถามถึงอาการของแม่ยายด้วยความเป็นห่วง
ขณะที่นางสาวสุธารีเข้าให้ปากคำยืนยันว่า
อดีตสามีตั้งใจมาทำร้ายและจะไม่ให้อภัย
เพราะถือว่าทำรุนแรงเกินไป
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางสมหมาย
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนางรอง

จึงเตรียมยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน